เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าคุณพี่นุ้ยหรือพ่อรูปหล่อเมธาฟ้าแวบ
คนนี้เขาหายใจเขาเป็นรักหายใจออกเป็นเมีย
ดูเอาเถิดค่ะไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถาบูชาเมียให้เพลีย ลิ้นรัก
รุ่นใหญ่แล้วก็ห่มผ้ารูปหน้าเมียรักตั๊กสิริพรไปเลย

เหรอ คืออะไร?
โอ้โห ดัก อืม
ละได้อบอุ่น

ร้อน ทำไม

แบบว่าก็รักเมียทั้งตื่นทั้งหลับสุดยอดไหมล่ะครับท่านผู้ชม